ท่านประธานรัฐสภาที่เคารพ กระผมณัฐวุฒิประเสริฐสุวรรณ
สุพรรณบุรี พรรคชาติไทยพัฒนา ในฐานะสมาชิกรัฐสภา
วันนี้กับผมขออนุญาต ท่านประธาน
และท่านสมาชิกรัฐสภาผู้ทรงเกียรติที่เคารพรักทุกท่านครับ
ประการเพื่อประกอบการพิจารณาลงมตินายกรัฐมนตรีครับ
โลกแห่งความเป็นจริงประการแรกครับ
ผู้นำพรรคการเมือง ที่ได้รับคะแนนเสียงเลือกตั้งสูงสุด
มิใช่จะได้เป็นนายกรัฐมนตรีเสมอไปครับ
วันนี้ท่านสมาชิกรัฐสภาผู้ทรงเกียรติอาจมีมติ เลือกนายกรัฐมนตรีเกินกึ่งหนึ่ง
ซึ่งมาจากพรรคการเมือง ที่เคย ประสบความสำเร็จในการบริหารประเทศสูงสุดมาแล้วครั้งหนึ่ง
รัฐบาลที่เกิดขึ้นในอนาคต จะเรียกว่าอะไรก็ตามนะครับ
รัฐบาลสลายคั่ว รัฐบาลพิเศษ
สิ่งเหล่านี้เคยเกิดขึ้นเสมอๆในทางการเมืองไทย
ตามระบอบประชาธิปไตยแบบไทยๆครับ
ผมเป็นห่วงอย่างนี้ครับท่านประธานที่เคารพครับ
ว่า คำพูดของนักการเมืองทั้งในการหาเสียงเลือกตั้ง

พรรคการเมืองเพื่อให้ได้เสียงข้างมากเป็นรัฐบาลนั้น
ได้ทำลายความเชื่อถือ ต่อคำพูดของนักการเมือง
จนประชาชนเสื่อมศรัทธาอย่างรุนแรงครับ วัดได้จากอะไรครับ
วัดได้จากเดี๋ยวนี้ครับ การไปงานในพิธีต่างๆของชาวบ้านนี่นะครับ
เขาจะไม่เชิญนักการเมืองขึ้นเวทีกล่าว
อีกต่อไปแล้วครับ หรือกล่าวน้อยลง
เพราะอะไรครับคำกล่าวของนักการเมือง
ไม่ได้นำไปสู่การปฏิบัติ ไม่ได้รับความเชื่อถือ
อีกต่อไปยกเว้นครับนักการเมืองจังหวัดสุพรรณบุรี
ยกเว้นเพราะอะไรครับเพราะนักการเมืองจังหวัดสุพรรณบุรี
มั่นเสมอครับในคำสอนของพระท่านนายกบรรหารศิลปอาชา
สัจจะกตัญญูครับท่านประธานที่เคารพครับ
ดังนั้นครับนายกรัฐมนตรีที่จะเกิดขึ้นต่อไปนี้
จะแก้ไขความเป็นห่วงเป็นใยของผมได้อย่างไร
ต้องนำนโยบายต่างที่จะแก้ไขปัญหาให้กับประเทศชาติ
ให้กับประชาชนไม่ว่าจะเป็นเรื่องพลังงานราคาแพงนะครับ
เรื่องหนี้สินครัวเรือนเรื่องภัยแล้งที่กำลังจะเกิดขึ้น
นำไปแก้ไขให้สำเร็จให้จงได้ ความศรัทธาความเชื่อถือจะกลับมาครับ
โลกแห่งความเป็นจริงประการที่สองครับ รัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันเนี่ยนะครับ
ก่อให้เกิดปัญหาวิกฤต การเลือกนายกรัฐมนตรี
สามเดือนเศษยังเลือกไม่ได้เลยครับท่านประธาน
และยังมีอีกหลายประการ ดังนั้นครับ
จำเป็นต้องมีการแก้ไขโดยด่วนครับ จึงเห็นด้วยกับ
ผู้นำพรรคที่เป็นแกนนำว่า ในวาระที่มีการประชุมคณะรัฐมนตรี
ครั้งแรกเนี่ยนะครับ จะมีการเสนอให้
มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญเริ่มต้นทันทีครับ แล้วแนวทางการแก้ไขรัฐธรรมนูญ
จะเป็นการแก้ไขรัฐธรรมนูญโดยยึดถือการปฏิรูปการเมือง
ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ของท่านนายกบรรหารศิลปอาชา
นั่นก็คือได้สมาชิก สภาร่างรัฐธรรมนูญหรือสสรเนี่ยนะครับ
มาดำเนินการแก้ไข แล้วเป็นจริงครับเป็นจริงเรื่องอะไร
เป็นจริงที่ว่าเราได้รัฐธรรมนูญฉบับประชาชนที่ดีที่สุดฉบับหนึ่ง
เพราะอะไรครับเพราะว่าการร่างรัฐมนูลนั้น
ยึดถือหลักการประชาธิปไตยอย่างแท้จริงที่ว่า
อำนาจเป็นของประชาชน โดยประชาชนและเพื่อประชาชนครับ
ท่านประธานครับ ประการที่สามโลกแห่งความเป็นจริง
หรือประการสุดท้ายเนี่ยนายกรัฐมนตรีต้องรู้บริบทนี้ครับ
บริบทพลวัตในการเปลี่ยนแปลงหลีกหนีไม่พ้นครับในอนาคต
เกิดขึ้นอย่างแน่นอนครับสายลมแห่งการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นแน่
โดยเฉพาะในคนหนุ่มสาว เพียงแต่ว่าขอให้นายกรัฐมนตรี
คำนึงถึงเสมอว่าการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นนั้น
ผมต้องขอชื่นชมนะครับ ว่า นายกที่จะมาเนี่ยนะครับ
ถ้าเกิดได้ในวันนี้เนี่ยต้องคำนึงอยู่เสมอนะครับว่า

กับผู้นำหรือตัวแทนที่จะมาดูแลกำกับควบคุม
เข้มแข็งครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ของรัฐสภาแห่งนี้ครับ
แล้วประโยชน์ได้ทั้งหมดเนี่ยนะครับจะตกอยู่กับประเทศชาติและประชาชน
แล้วเราหวังว่าคนหนุ่มสาวที่กำลังทำหน้าที่อยู่ในขณะนี้เนี่ยนะครับ
เขาจะไม่ต้อง

เหมือนกับรัฐบุตรอาวุโสท่านหนึ่งเคยกล่าวไว้ว่า
เมื่อข้าพเจ้ามีอำนาจ ข้าพเจ้ายังไม่มีประสบการณ์
เมื่อข้าพเจ้ามีประสบการณ์ ข้าพเจ้าก็ไม่มีอำนาจเสียแล้ว
เราอยากจะให้ท่านถึงทั้งมีอำนาจและมีประสบการณ์ในคราวเดียวกันครับ
หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะถึงวันนั้นครับ ท่านประธานที่เคารพครับ
สุดท้ายครับขออนุญาตสรุปอย่างนี้ครับ
วันนี้ยินดีกับอดีตผู้นำที่กลับประเทศครับ
แกจะยินดีสูงสุดและมากที่สุด นั่นก็คือ

โลกแห่งความฝันที่เราปรารถนาสูงสุดคนในประเทศ
นั่นก็คือโลกหรือประเทศของเราเข้าสู่ยุคพระศรีอาน
ประเทศเจริญรุ่งเรือง สันติสงบสุข
นิรันดร์การครับ ขอบพระคุณท่านประธานเป็นอย่างสูงครับ